ที่นี่เขามารวมตัวกันขอโชคกับเสาค่ะ
เสาตรงนี้เนี่ยเป็นเสาหินทรายโบราณ

อันนี้เป็นพันพันปี
โอ้ยถ้าเป็นพันปียุคไดโนเสาร์แล้วมั้ง
อันนั้นมันพันล้านปี อ๋อเหรอ

ช่วงวันประกาศรางวัลแบบนี้คุณ
ช่วงโค้งเนี่ยเข้าเส้นชัยเนี่ย

ตำบลปังกูอำเภอประโคนชัย

กราบไหว้ขอโชคขอลาบจากเสาหินทรายตรงนี้
เขาบอกว่าเป็นเสาหินทรายเก่าแก่อายุนับพันปี

อยู่ภายในศาลตายายประจำหมู่บ้าน
เขาก็เชื่อกันว่าเสาแบบนี้น่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาอยู่
และในการขอโชคของชาวบ้านเขาก็จะมีพิธีกันนิดหน่อย ค่ะ

จากนั้นก็นำแป้งไปทาบนเสาหินสาย

นอกจากจะมีคนมาขอโชคขอลาบแล้วคุณรู้ไหม
เคยมีคนมาขอให้หายจากอาการเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยนะ
รวมไปถึงขอเรื่องของความสำเร็จ
การงานการเรียนการเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย
ได้ตามที่ขอกันไปหลายต่อหลายคนแล้วนะ

แล้วก็ได้ตัวดูฟุตบอลโลกรอบชิงชนะ
ไม่ใช่ทุกคนที่อยู่แล้วจะถูกหมดค่ะคุณ
ก็มีทั้งคนที่สมหวังและผิดหวัง

คุณวันนาศรีเนือนนะคะบอกว่าตัวเองเนี่ยมากราบไหว้ขอโชคขอลาภ
กับเสาหินทรายตรงนี้หลายครั้งแล้วนะ
ที่ผ่านมาเธอไม่อยากจะอวดเลยอะ
ไม่อยากจะคุย ก็เกือบเกือบทุกงวดอะ ก็ถูกอะ

ครั้งนี้ก็จะมาขอโชคอีกดีดูคุณพี่เห็นไหม วิธีการ
เสาหินทรายแต่เป็นเสาหินทรายโรยแป้งแป้ง อาจจะขาวนิดนึงนะคะ
ก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเธอถูกรางวัลในงวดนี้
เดี๋ยวจะกลับมาบูรณะปรับปรุงสารใหม่เลย
หลายคนชอบบนบานสารเก่าในลักษณะแบบนี้นะ
บูรณะบ้างจะล้างสารบ้างอะไรอย่างนี้บ้าง
สุดท้ายก็แล้วแต่ละกันดวงใครดวงมันนะ
ส่วนคุณยายโสดแป้นประโคนดิฉันชอบชื่อคุณยาย

ยาย โสด โอ้ย ยายยังโสดเหรอ ขึ้น

ต้องมาเรียกดิฉันตอนแก่ว่ายายโส
ดิฉันไม่ได้ชื่อคุณยายโสดแต่คุณยายน่ารักมาก
ยายโสดแป้นประโคนอายุเจ็ดสิบปีนะ
คุณยายเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้เสาหินทรายทั้ง
จะโผล่มาเหนือดินเพียงเล็กน้อยเองนะ
และที่ผ่านมาเนี่ยยายเคยเห็นเงาผู้ชาย
เนี่ยเป็นผู้ชายสูงอายุนะรูปร่างสูงใหญ่เลย

มาบอกว่าถ้าอยากจะอยู่สุขสบายเนี่ย
ก็ให้เอาขึ้นมาให้สูงกว่านี้
จากนั้นก็มีการจ้างรถแบ็คโฮลมาขุดเลยนะคะ

ตอนแรกเนี่ยเอาไปไว้ที่จุดหนึ่งแต่เงาปริศนาบอกว่า
อยู่ ไม่ได้ ให้ เอามาไว้ ตรงเนี้ยจุดเนี้ย ពូមក លូកមកពូមកត្រេះ ត្រេះត្រេះ ពូត្រេះ
เพราะว่าตรงนี้เป็นสถานที่ที่เคยอยู่
เสาหินทรายทั้งสามเนี่ยนะคะสมัยโบราณเนี่ยเขาจะเรียกว่า
จังการใบแปลว่าเตาสำหรับหุงข้าว
ลักษณะของเขาก็จะเป็นเสาหินสามด้าน
คล้ายกับเตาอ้างโล่ในปัจจุบัน
เตาอ้างโล่มันจะเป็นอย่างนี้
เป็นกลมแล้วก็มีแบบเอาไว้วางหม้อ

เขาก็เลยเรียกกันว่าจังการใบหรือเตาสำหรับหุงข้าวนะคะ
สมัยก่อนอาจจะทำทีเดียวอันใหญ่
แล้วก็ทำอาหารแบบหม้อใหญ่อะไรค่ะ

หลากหลายความเชื่อนะแปลกดีเหมือนกันนะคะ